คุณผู้ชมมองหาของขวัญให้กับคนที่คุณรักแล้วหรือยังครับ

เดี๋ยวไปหา ไม่ได้รักคุณ

มักจะหยิบยื่นให้เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นั่นคือสลาก
สลากกินแบ่งนี่แหละซื้อแล้วก็ไปลุ้นเอา
ว่าจะได้รางวัลจะหลักร้อยหลักพันหรือหลักล้าน

ทำให้ล่าสุดครับสำนักสลากเขาเลยบอกว่า
ทางกองสลากต้องการที่จะแก้ปัญหา

จัดพิมพ์สลากเพิ่มอีก สิบ ล้านฉบับ
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ

งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
จะจัดพิมพ์เพิ่มอีก ห้า ล้านฉบับคู่ หรือ สิบ ล้านฉบับ
ทำให้ภาพรวมสลากในระบบนั้นก็จะเพิ่มเป็น หกสิบห้า ล้านฉบับคู่
หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านฉบับ จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ

อาจจะต้องมีตัวหารเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นายธนวัฒนพลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า

เนื่องจากเทศกาลปีใหม่ความต้องการมีสูงครับ
ผู้ขายสลากเกินราคาก็มีเหมือนกัน
โดยเฉพาะบรรดาเลขเด่นเลขดัง
ประชาชนมักจะซื้อสลากเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่
ขณะที่บางกลุ่มก็ซื้อเพื่อจะหวังเสี่ยงโชค
สำนักงานสลากเชื่อว่าการพิมพ์สลากเพิ่มอีก สิบ ล้านฉบับ

จะทำให้ราคาอยู่ในกรอบราคาที่กำหนดไว้คือ แปดสิบ บาท
หรือสูงกว่านี้ก็คงไม่มากนัก
ส่วนงวดก่อนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสำนักงานสลาก

ส่งผลให้ภาพรวมสลากนั้นจะเพิ่มขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านฉบับ
สำนักงานสลากจะเพิ่มความถี่ในการลงพื้นที่ด้วยนะครับ
เพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสลากที่ขายเกินราคา
โดยเฉพาะสลากที่นำไปรวมชุด

จะตัดโคต้าของรายนั้นทิ้งทันทีเป็นการถาวรด้วย
แล้วนำมาเปิดขายในระบบสั่งซื้อแล้วก็สั่งจองสลาก
เพื่อให้ผู้ค้าตัวจริงมีโอกาสได้นำไปจำหน่ายนะครับ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนปฏิเสธการซื้อสลากเกินราคา
ส่วนแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากรวมชุดในปี สองพันห้าร้อย
จะหารือถึงแนวทางในการแก้ไขกฎหมายที่จะมีบทลงโทษ
และก็การควบคุมที่เข้มงวด
โดยเฉพาะบรรดาผู้ค้าที่มักจะฝ่าฝืนกฎกติกานะครับ
แล้วก็มีการรวมชุด ทางสำนักงานสลากบอกว่าจะเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ